คุณผู้ชมพาขึ้นเหนือกันหน่อยไปชมพิธีเป็นพิธีสมัยโบราณเลยนะคะที่เขายังมีการอนุรักษ์สืบทอดกันมาเป็นพิธีดำน้ำอุ้มพระจากแม่น้ำโขงค่ะ
ชาวไทยแล้วก็ชาวเมียนมานะคะ ตลอดถึงชาวลาว แล้วก็พุทธศาสนิกชนหลายต่อหลายคน ก็แห่กันเดินทางไปที่สถานปฏิบัติธรรม ดอยเวียงแก้วจังหวัดเชียงราย ครับ
บริเวณภายในวัดครูบาชุ่มเพื่อเป็นการเข้าร่วมพิธีการตานข้าวสี่เผิน
ซึ่งเป็นประเพณีวัฒนธรรมชาวไทยใหญ่ที่สืบทอดกันมานานมากเลยนะคะ เป็นการถวายสักการะบูชาแด่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอรหันตสาวกแปดรูปนะคะ ครับ
แต่ไฮไลท์ที่สำคัญที่ประชาชนให้ความสนใจก็คือพิธีอัญเชิญพระอุปคุตจากแม่น้ำโขงสามเหลี่ยมทองคำไป ประดิษฐานที่บริเวณหอพระอุปคุตดอยเวียงแก้วตามความเชื่อของชาวเหนือนั่นเอง อ๋อ ค่ะ
ย้ำเลยนะหนึ่งปีมีครั้งเดียวนะคะครั้งนี้ใครไม่ได้ไปรอปีหน้าฟ้าใหม่อีกทีก็แล้ว กันนานเลยเนาะ
จากนั้นค่ะคณะชาวบ้านก็จะลงไปรับองค์พระอุปคุต
โดยมีพุทธศาสนิกชนนุ่งขาวห่มขาวมาตั้งขบวนแห่กลองหลวง
พร้อมกับโปรยดอกไม้รับพระอุปคุฎนะคะ
แล้วอันเชิญขึ้นไปประดิษฐานบนรถบุษบกที่ตกแต่งอย่างสวยงามแบบนี้ค่ะ ครับ
เพื่อเป็นการให้ประชาชนที่อยู่ตามรายทางได้สักการะบูชากันด้วย
โดยชาวบ้านเนี่ยเขามีความเชื่อเขาเชื่อกันว่า
ถ้าหากใครนะคะได้บูชาพระอุปคุฎก็จะมีโชคลาภมีเงินทอง
แล้วก็ถือว่าเป็นมงคลกับชีวิตต่อตัวเองแล้วก็ครอบครัวด้วย
นี่นะคะให้ดูภาพชัดกันไปเลย
นอกจากนั้นชาวบ้านเขาก็ยังมีความเชื่อกันอีกด้วยนะว่า
ผู้ใดที่ใส่บาทให้แก่พระอุปคุตหรือบูชาท่านอย่างสม่ำเสมอ
ก็จะพบกับความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยอย่างรวดเร็ว
นี่เป็นความเชื่อของชาวบ้านนะคุณผู้ชม
สำหรับการบูชาพระอุปคุฎเนี่ยนะคะ
ก็เป็นการบูชาเพื่อความสำเร็จในชีวิตความร่ำรวย
ชนิดที่เขาว่ากันว่าพลิกชีวิตเพียงข้ามวันได้เลย

ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเพณีความเชื่อที่สำคัญทางภาคเหนือนะคะ
ยังคงมีการสืบทอดกันอยู่อย่างต่อเนื่องเลย
สำหรับคุณผู้ชมที่รับชมอยู่นะคะ
อยากจะไปสักการะพระอุปคุฎครั้งหนึ่งในชีวิตก็เดินทางไปกันได้

อยู่ที่สถานปฏิบัติธรรมดอยเวียงแก้วบริเวณภายในวัดครูบาบุญชุ่มนะจ๊ะ
นี่ไงนี่ไงแม่เป็นสายบุญจริงนะคุณใบตอง
บุญดิฉันมากับบุญดิฉันนำแต่สิ่งดีมาให้คุณผู้ชม
เห็นไหมคะเราเนี่ยได้ทำจิตใจให้มันสงบ
ได้เข้าวัดทำบุญเสริมสิริมงคลมันก็จะทำให้ชีวิตเราเนี่ยมีสติ
สมแล้วที่คุณนั้นเป็นสาวโสดแล้วก็อยู่ในโหมดของการเข้าวัดเข้าวา
อาจจะต้องเข้าวัดตลอดไป ไม่ได้ออกเลย
เข้าวัดตลอดไปนะดีค่ะโสดไม่โสดก็เข้าได้

บอกว่าเอาดิฉันไปปล่อยวัดแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่ได้ตัดหางก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
มันฟัง ตัดผมหรือเปล่าหรือยังไง
คือดิฉันงงมากเลยบางคนบอกว่าเออเอาดิฉันไปปล่อยทิ้งวัดเลย
แต่ว่าก็กลัวจะเป็นภาระของมัน

อ๋อดิฉันเข้าใจถูกใช่ไหม ใช่เขาพา
จะได้มีวาสนาจะได้หาคู่เจอ
แต่อย่าเอาดิฉันไปทิ้งวัดบ่อยนะคะ
ไม่มีคน ดูแล สงสารวัด สงสารเจ้าอาวาส